คดีที่เด็กชายวัยแปดขวบคนหนึ่งถูกสามีใหม่ของแม่ที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย

พอแม่เห็นพาไปส่งโรงพยาบาลตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ก็ไปด้วย
ฉวยจังหวะช่วงชุลมุนวุ่นวายซึ่งตอนนั้นเด็กเสียชีวิตเนี่ยหนีไป นะ

ส่วนตัวพ่อเลี้ยงเนี่ยวันนี้ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเช่าที่อยู่ด้วยกันนะกับตัวของแม่เด็ก
แล้วก็ลูกของแม่ของเด็กเนี่ยอีกสองคน
หนึ่งในนั้นก็คือหนูน้อยวัยแปดขวบที่เสียชีวิตนะครับ
ตรงนี้นะฮะตำรวจเนี่ยคุมตัวเข้าไปทำแผนอยู่สักสิบห้านาที
เดี๋ยวท่านผู้ชม ค่อยๆดูค่อยๆไล่นะครับแต่ดูตอนที่ตำรวจเนี่ยนำตัวออกมาขึ้นรถตู้ นะครับ
โอ้โหชาวบ้านมารอกันเยอะเลย
นี่ฮะ ทั้งเสียงตะโกนสาบแช่งสาดน้ำใส่ พยายามจะเข้าไปถึงตัวนะ

ว่าคุณผู้ชมทุกคนที่ดูข่าวนี้ค่ะครับ
ก็คงรู้สึกไม่ต่างกันถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติพี่น้อง
ไม่ใช่คนในครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิต
แต่ข่าวมันเศร้าใจแล้วมันรับไม่ได้กับพฤติกรรมของพ่อเลี้ยงไง
อย่างชาวบ้านในพื้นที่เขาก็อยากจะไปเห็นหน้าอยากจะไปดูการทำแผนอะ
คือ ทุบตีทำร้ายลูกเลี้ยงนี่ก็ว่าหนักแล้วนี่ เอาถึงถึงตายเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องดูดเสียงเยอะหน่อยนะคะเสียงตะโกนด่าสาบแช่งอะเป็นระยะระยะ
คือบางคนเขาเข้าไม่ถึงตัวเขาเอาน้ำในขวดน้ำนี่สาดใส่แล้วห้องเครื่องไปเลยก็มีนะครับ
นี่สพนแคร์นะครับคุมตัวผู้ต้องหามาที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยฮะ
นายวิรัติแซ่เฮ้งอายุสามสิบเจ็ดปี พ่อเลี้ยงโหดคนนี้นะครับทรมานนะ
แล้วก็ซ้อมลูกเลี้ยงเด็กชายวัยแปดขวบจนเสียชีวิต
บ้านเช่าตรงนี้อยู่ในซอยเทศบาลห้าอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี

อันนี้เป็นตามหน้าที่ของตำรวจเขาต้องเข้าใจเขาด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนที่ไปทำร้ายผู้ต้องหาก็จะโดนแบบ
ลักษณะข้อหงข้อหาไปทำร้ายร่างกายเขาพ่วงไปด้วย
จะ ยุ่งยากซับซ้อนอะไรขึ้นไปอีกนะครับ

หวกนี่ปลิวเลยนะฮะหมวกปลิวหลุดจากศีรษะเลยนะครับ
โดนลูกหลงเข้าไปด้วย ที่เห็นเดินกลับเข้าไปอีกรอบเนี่ย
คือเอาออกไปไม่ไหวจะขึ้นรถตู้กลับโรงพักกลับไม่ไหว
หลังจากทำแผนเสร็จต้องเอากลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งก่อนนะ
แล้วมีน้าชายของเด็กที่เสียชีวิตนะครับ
ใส่เสื้อยืดขาวแมสดำเนี่ยมายืนรอดูการทำแผนอยู่ด้วย
คือเข้าไปถึงตัวต่อยนายวิรัติผู้ต้องหาได้หมัดหนึ่ง
บ้านก็อารมณ์โกรธแค้นกันตะโกนพยายามจะกรูเข้ามาด้วยนะครับ

โอ้โหสุดท้ายเนี่ยตำรวจต้องใช้วิธีคือ
เอารถตู้มาจอดหน้าบ้านก็แล้วกัน
พาผู้ต้องหาเดินไปถึงรถตู้ตำรวจที่จอดอยู่ตรงนู้นไม่ไหวจริง
เอารถตู้มาจอดหน้าบ้านแล้วก็เอาผู้ต้องหาเนี่ยขึ้นรถตู้กลับโรงพักครับ
นี่ค่ะจังหวะรถตู้มาประชิดหน้าบ้านเลย

แต่หลายคนบอกแม่หมัดเดียวของน้าชายนี่มันน้อยไป
แต่ตามหน้าที่ของตำรวจ ก็ต้องดูแลตรงนี้นะฮะ
ก็ไม่สามารถปล่อยให้เกิดลักษณะการลุมประชาธรรมอะไรผู้ต้องหาเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คือเราย้อนไปหน่อยนะครับ
ตอนที่ตำรวจคุมตัวนายวิรัติก่อนจะมาทำแผนที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย

ตอนคุมตัวออกมาเพื่อจะมานำแผนที่บ้านเช่าเนี่ยตอนลงจากรถตู้
นี่ผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวก็พยายามสอบถามว่าเออ
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นไปทำเด็กอะไรขนาดนี้
นายวิรัติไม่ตอบไม่พูดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมถ่ายหน้าบ้านก่อนขอขอทักข่าวฝั่งนี้ก่อนครับ
พี่ไม่อยากจะพูดเลยค่ะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ น้องทำไมอะ

พี่พี่ทำพี่ทำน้องเพราะว่าน้องไม่ตั้งใจเรียนจริงเหรอครับ
ทำไมพี่ถึงทำน้องได้ถึงขนาดนั้นคะ

ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปในบ้านเนี่ย
ไปชี้จุดไปทำแผนใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะครับ
เป็นบ้านเช่านะฮะที่เขามาเช่าอยู่กับแม่ของเด็กนะ
แม่ของเด็กมีลูกติดอยู่สองคนนะครับ
ชี้จุดหกจุดนะจุดที่นายวิรัติทำร้ายร่างกายเด็กชายวัยแปดขวบที่เป็นลูกเลี้ยง
ถึงขั้นจับแขวนโยงเอาไว้กับตัวบ้านด้วย

มีหน้าต่างบานเกล็ดหน้าบ้านเป็นจุดที่เด็กชายเนี่ยนอนอยู่กับพี่สาว
จุดกลางบ้านผู้ต้องหาบอกว่าตรงนี้ใช้เท้าเตะเด็กด้วย
หน้าห้องน้ำจุดที่บังคับให้เด็กเนี่ยดื่มปัสสาวะตัวเอง
ด้านในห้องน้ำใช้สายเคเบิ้ลไทยมัดเด็กเอาไว้กับราวตากผ้า
ในห้องนอนของนายวิรัติกับแม่ของเด็ก
ตรงนี้เนี่ยเขาบังคับให้ลูกเลี้ยงเขาเนี่ยกินพริกป่นนะฮะ
บังคับให้กินปัสสาวะแล้วบังคับให้กินพริกป่นอีก
จนเด็กเนี่ยอาเจียนออกมา บังคับให้ลูกเลี้ยง กินอ้วกกลับเข้าไปอีกฮะ
ที่อาเจียนออกมาให้กินกลับเข้าไปอีก โอ้โห มีจุดที่เป็นหน้าต่างเหล็กดัดที่ห้องครัว
ที่เด็กเนี่ยถูกจับเอาเชือกมัดเอาไว้อีกโอ้โหพฤติกรรมสุดยอดจริงๆ
อะไรจะขนาดนี้อะเด็กแปดขวบจะไปสู้อะไรได้
ยายเนี่ยมาดูการทำแผน พอเห็นผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวลงมาจากรถเนี่ยยายนี่ร้องไห้
กับพื้นเลยนะครับ ยายบอกรับไม่ได้จริงๆมาทำแบบนี้กับหลาน
ชายยายได้ยังไง คือยายบอกปกติยายเลี้ยงหลานเองนะ เพราะว่าแม่
เขาก็เลิกกับสามีเก่าไปเนี่ยนี่แม่เขามารับอยู่บอกช่วงปิด
เทอมอะไรอย่างนี้รับมาอยู่ด้วยได้แค่เดือนเดียวอะสุดท้ายหลาน
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ความจริงคุณยายบอกจะขอเข้าไปดูการ
ทำแผนนะอยากไปดูหน้าผู้ต้องหาใกล้ๆนะคือยายบอกยายไม่
เข้าใจว่าทำกับหลานชายยายแบบนี้ทำไม
ยายเลี้ยงของยายมาไม่เคยตีเลย
ยายบอกยายพยายามเตือนลูกสาวอยู่ตลอด

ย้ายกันมามาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้
แล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นจนได้

มันน่าโมโหจริงเลย อืม

ตอนที่เอาน้องมาเลี้ยงน้องบอกว่าไม่อยากอยู่ที่นู่น

เราก็กลัวไปว่าน้องติดโควิดก็เลยให้ไปอยู่กับแม่

แม่แล้วก็พี่สาว นะ พี่สาวอายุสิบหกนะฮะ คือตามข่าวบอกว่าพี่สาวอายุสิบหกกับน้องวัยแปดขวบที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เป็นลูกคนละพ่อกันอีกนะ เป็นสามีเก่าของแม่ของน้องนะฮะแล้วนายวิรัต
นี่เป็นสามีคนล่าสุด คำถามเนี่ยตาม

แม่ซึ่งอยู่ที่บ้านแม่ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ

กลัวว่าถ้าไปช่วยเนี่ยเดี๋ยวลูกจะโดนหนักกว่าเดิม

เวลาลูกไม่ทำการบ้าน
จะลงโทษกลัวว่าจะโดนหนักกว่าเดิม

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวนายวิรัติมาทำแผน

แม่ของเด็กชายวัยแปดขวบ

ห่างจากบ้านเช่าจุดเกิดเหตุ

คือเมื่อคืนตอนงานศพลูกเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็มาต่อว่าด่าทอ
ว่าทำไมไม่ช่วยลูกปล่อยลูกถูกสามีใหม่ทำร้ายจนเสียชีวิตได้ยังไง
ตอนนี้วันทำแผนเนี่ยเธอไปนั่งอยู่ท้ายซอยนะฮะ
ห่างจากบ้านเช่าสามสิบเมตรร้องไห้ตลอดเวลา
คือตรงนั้นเนี่ยแน่นอนว่าได้ยินเสียงชาวบ้านที่เขาตะโกนสาบแช่งสามีใหม่ของเธอ
ที่ทำร้ายลูกชายเธอจนเสียชีวิตแน่นอน
รวมทั้งเรื่องที่ต่อว่ามาถึงเธอว่าทำไมไม่ปกป้องลูกปล่อยให้ลูกตายได้ยังไง
พี่สาวของแม่เด็กก็คือป้าของเด็ก
พี่สาวนี่มาต่อว่าน้องสาวด้วยนะครับ
บอกว่าให้พูดความจริงกับตำรวจให้หมดนะ
วิรัติสามีใหม่เนี่ยทำอะไรกับลูกชายบ้างนะ
คือถ้าไม่นึกถึงใครเนี่ยนี่พี่มาเนี่ย
ถ้าไม่นึกถึงใครเนี่ยนึกถึงยายอะนะ
แม่ตัวเองเนี่ยที่นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านเนี่ย
ให้นึกถึงยายบ้างนะว่ายายเขาช้ำใจขนาดไหน
ตายฟรีนะ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ช่วย

ไม่ให้หลานกูตายฟรีแล้วไม่เคยสังเกตร่างกายลูก
เออไง กลับมาก็ถาม แต่ไม่มีใครบอก ไม่มีใครพูด เห็นไหมล่ะแม่เป็นยังไง เคยบอกเคยอะไรไหม
คุณผู้ชมคะคือนอกจากเสียงกร่นด่าสาบแช่งตัวพ่อเลี้ยงที่เป็นผู้ต้องหานะคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอแป๊บนึงทีมข่าวของเราไปคุยมา
ไปคุยถึงในบ้านเช่าเลยคุยกับแม่เด็กคุยกับพี่สาวของเด็กด้วยนะคะ
เพราะเกิดคำถามเยอะเหลือเกินว่าทำไมแม่ไม่ปกป้องลูกในไส้ลูกแท้ๆของตัวเอง
คือไม่น่าจะมีข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวใดได้คนที่เป็นแม่คน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ คือแม่จะยอมให้ลูกโดนทำร้ายจนถึงตายแบบนั้นเลยเหรอ
คือคนเป็นแม่ยอมแทนยอมโดนแทนนะถ้าจะต้องโดนทำร้ายอะยอมเจ็บแทนนะ
ควรจะปล่อยให้ลูกถูกทำร้ายแบบนี้แต่เอาอย่างนี้ไปคุยกับชาวบ้านก่อน
ชาวบ้านที่มาดูการทำแผน ชาวบ้านก็คงมีความรู้สึกเหมือนกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ
เขาบอกเลยว่าผมไม่ใช่ญาตินะผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะ
แต่ดูข่าวแล้วมันรับไม่ได้ มันรับไม่ได้จริง
พ่อเลี้ยงคนนี้ไม่ใช่คนทำกับเด็กแบบนี้มันทารุณเกินไป
คือแบบฝาเข้าไปเลยเขาบอกขอสักหมัดก็ยังดีขอสักนิดก็ยังดี
เพราะสิ่งที่พ่อเลี้ยงคนนี้ทำกับเด็กมันโหดร้ายรุนแรงยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น

พี่ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนี้นะพี่แบบความที่เราเป็นมนุษย์เนอะ

แผลด้วยพี่นี่ดูแผลผมก่อนผมก็คือ
ต่อให้แขนหักผมยังไม่เป็นไรเลยพี่ขอได้ได้ใส่พี่ใช่ผมก็

ทุกคนมีกระทั่งโยนหินโยนอะไรโยนรองเท้ายังมีเลย
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวโยนหินโยนรองเท้าอะไรก็ได้อะ
อย่างในออยคนนี้บอกผมขอสักหมัดหนึ่งผมเจ็บก็ยอมนะ
เพราะว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่พ่อเลี้ยงทำกับลูกเลี้ยงแบบนี้
เพื่อนบ้านบอกว่าที่ผ่านมานะคะก็เห็นสองผัวเมียปล่อยให้ลูกอยู่กันตามลำพังนะ

เคยได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องเสียงดัง
ตอนแรกเข้าใจว่าเด็กทะเลาะกับพี่สาว

แต่มันผิดสังเกตช่วงสามวันก่อนเกิดเหตุนะคะ
นายวิรัติกลับมาบ้านคนเดียวตอนกลางวัน

เขาก็เริ่มรู้สึกผิดสังเกตในตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ละ มีมีห้องมีหลืบอะไรก็อยู่ เราก็แม่เนาะ แล้วเขาก็เป็นแม่เขาไม่รักลูกเขาเลยเหรอ ขนาดขนาดพี่อะดูแค่ในคลิปอะพี่ยังน้ำตาไหลเลยอะอย่างแม่เขาน่ะเขาบอกเขาไม่เห็นมันจะไม่เห็นได้ยังไง ในเมื่อบ้านเช่ามันไม่ดีไม่มีห้องมีหลืบอะไรก็อยู่กลางห้อง พูดได้ไงว่าไม่เห็นมัน
ไม่ขึ้นอะมันไม่ใช่อะ คือสภาพของน้อง

สลดรันทดใจสงสารเด็กเหลือเกินนะฮะ
ตามแขนตามขาตามลำตัว

มันไม่ใช่แค่รอยไม้เขี้ยนตีนะฮะ

สายแบบสายรัดสายไฟเคเบิ้ลไทยอย่างนั้นอะ

ยังแบบน่าสลดหดหูใจและสงสารเด็กมากจริง

จับขึงกับบ้านอะไรประมาณอย่างนี้
คือจับล่ามจับมัดเอาไว้แล้วก็

คือมีจุดหนึ่งทำแผนเตะเด็กอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เสร็จแล้วเอาปัสสาวะของตัวเองให้เด็ก
ดื่มบังคับให้กินพริกปลนอะไรพวกนี้นะฮะ

คือวันเกิดเหตุเนี่ยแม่ของเด็กเขาบอกเขานอนอยู่บนห้อง
เขาก็ได้ยินเสียงแต่เขาไม่กล้ามาห้าม
กลัวว่าถ้ามาห้ามเนี่ยเดี๋ยวลูกจะโดนหนักขึ้น
ประมาณว่าเหมือนกับพ่อเลี้ยงก็ลงโทษเด็กที่ไม่อ่านหนังสือ
หรือไม่ขยันหรืออะไรก็ว่ากันไป
สุดท้ายเนี่ยตัวพ่อเลี้ยงของเด็กเห็นเด็กเนี่ยแน่นิ่งไป
หลังจากทำร้ายทรมานหลายอย่างอุ้มเข้ามาในห้อง
ก็เลยพากันไปโรงพยาบาลมาถึงโรงพยาบาล
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วเด็กเสียชีวิตระหว่างตรงเนี้ย
ที่น้องอยู่บนเตียงตรงเนี่ยตรงนี้คงเป็นห้องฉุกเฉินอะ
นายวิรัติเนี่ยฉวยโอกาสหนีไปเลยนะฮะ
ย้อนกลับมาที่บ้านมาเก็บเสื้อผ้าขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
แล้วเมื่อคืนก็ไปจับได้ที่ประจวบคิริขัน
วันนี้ทำแผน คุณสุชาดาสิริคงวันนี้ได้คุยกับแม่ของเด็กชายวัยแปดขวบที่เสียชีวิต
ภรรยาของนายวิรัตนะ วันนี้เธอเปิดบ้านเช่านะที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นบ้านหลังเกิดเหตุให้เราเข้าไปคุยด้วย
ท่านผู้ชมฮะด้านในที่คุณสุชาดาเข้าไปเนี่ยขวดเหล้าขวดเบียร์นี่ยังมีวางอยู่เลยนะ
แต่ว่าแม่ของเด็กบอกอ๋อ วิรัติสามีใหม่นี่โอ้ยเขาไม่ได้ดื่มประจำหรอก
เราเพิ่งย้ายมาอยู่กันที่นี่ได้สักหกเดือนเขาดื่มแค่แบบเพิ่งดื่มไปสองสามครั้งเองนะเขาไม่ได้ดื่มประจำ
แม่ของเด็กบอกว่านายวิรัตสามีใหม่เนี่ยความจริงแล้วเขาไม่ได้มีนิสัยใช้ความรุนแรงนะ
เพิ่งมาเริ่มรุนแรงกับลูกชายของเธอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
เธอยอมรับว่าบางครั้งที่นายวิรัติสามีทำร้ายลูกชายเธอก็อยู่ในเหตุการณ์
เธอเห็นเธอก็สงสารลูกคำถามทำไมไม่ช่วย
เธอบอกไม่กล้าเข้าไปห้ามเคยเข้าไปห้ามแล้วแต่กลายเป็นว่านายวิรัติสามีทำร้ายลูกชายหนักขึ้นไปอีก
ก็เลยไม่กล้าห้าม คราวนี้ถึงตายเลยนะคราวนี้ถึงตายเลย
เธอบอกว่าเธอก็โกรธนะโกรธสามีมาก แต่โกรธตัวเองมากกว่าที่ไม่สามารถปกป้องลูกชายได้
วันนี้เธอกลับมาที่บ้านหลังจากเขาทำผงทำแผนเสร็จเธอบอกเธอมาเอาเสื้อผ้าของลูกชายไปซัก
เป็นชุดที่ลูกชายชอบใส่แล้วก็ชุดนักเรียนด้วย เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกที่งานศพ ที่วัดที่ตั้งศพ
นี่คือสิ่งสุดท้ายที่เธอในฐานะคนเป็นแม่จะทำให้ลูกชายได้ เธอบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เสื้อพ่งเสื้อผ้าเนี่ยครับที่เอามาซักเอามาตากเนี่ยอาจจะไปให้ลูกชายที่งานศพเนี่ย
เธอบอกว่าตอนนี้เธอเครียดมากเธอไม่เหลือใครแล้ว ญาติพี่น้องทุกคน รุมประนามต่อว่าด่าทอเกลียดเธอ
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเสร็จเรื่องคดีเสร็จเรื่องงานศพลูก คงจะไปหาที่อยู่ใหม่ไปอยู่กับลูกสาววัยสิบหกปีสองคนตามลำพังสองคนแม่ลูก
ตอนที่เขาทำเราหลับจริงเราไม่ได้ยินจริงเราก็เลยไม่รู้
จนที่เขาไปเรียกเราเราถึงเห็นไงตอนนั้นไม่ได้ยิน มีแต่ตอนที่เขาลงโทษตอนเย็นที่ตีด้วยสายไฟอะ
แล้วแม่ก็จะเข้ามาห้ามแม่ห้ามไม่ได้ ก็กลัวลูกโดนหนักอีกเคย

เขาก็กลับมาด่าเราทีนี้ก็รู้แล้วว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีใคร ก็พยายามหา หาที่อยู่ใหม่กับลูกแค่นั้น
เราก็จะไม่ไปรบกวนพอพูดไปอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ

เพราะว่าเกิดคำถามเยอะนะว่าเด็กโดนทำร้ายอยู่ตั้งนานนาน แม่ไม่ได้ยินเลยเหรอ
แล้วดูจากบาดแผลของเด็กอะหรือว่าคำสารภาพพฤติกรรมต่างเนี่ย ที่ผู้ต้องหาไปทำแผนอะ
อาจจะไม่ได้ยินเลยเหรอแต่เธอบอกเธอไม่ได้ยินอะก็

บอกไม่กล้าช่วยกลัวลูกจะถูกทำร้ายหนักกว่าเดิมจริง
จริงก็ต้องช่วยอะ คนเป็นแม่เนอะยอมเจ็บแทนยอมตายแทนลูกนะจริงแล้วอะ
ก็เนี่ย มันก็เลยเป็นคำถามค้างคาใจไม่ใช่แค่ผู้คนในสังคมหรอกครับ
แม้แต่ญาติพี่น้องครอบครัวของเธอเองก็เหมือนที่เธอบอก
ตอนนี้ทุกคนก็รุมประนามด่าทอแล้วก็เกลียดเธอหมดเลย
แต่มันก็เป็นเนี่ยแหละฮะมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่ในบ้านอะใช่ไหม
มันไม่ได้เป็นบ้านหลังใหญ่แบบโอ้โห ห้องนอนไกลกันเหลือเกินอยู่กันแบบสองชั้นสามชั้น
มันเป็นบ้านเช่าหลังเท่านี้จะไม่ได้ยินเลยเหรอ
แน่นอนว่าอีกคำถามหนึ่งก็ต้องเป็นคำถามมามาที่พี่สาวของน้องพี่สาวยุคสิบหกนะฮะ
คือคุณผู้ชมถามมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เมื่อวานนะว่าเอ๊ะแล้วพี่สาวอยู่บ้านหลังเดียวกันหรือเปล่าได้ยินเสียงไหม ได้มาช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละ ขออนุญาตนะฮะท่านผู้ชมครับคือน้องเนี่ยเขาบอกเขาขอยืนยันหน่อยว่า เขาก็ คือตอนนั้นเนี่ยคำถามที่ว่าทำไมไม่ช่วยน้องเนี่ย
น้องบอกว่าตอนนั้นทุกคนเนี่ยหลับหมดแล้วนะ พี่สาววัยสิบหกปีเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนได้ยินเสียงพ่อเลี้ยงเนี่ยลากน้องไปทุบตีแล้วเอาน้องเนี่ยไปจับมัดเอาไว้ตั้งแต่จุดที่นอนห้องครัวห้องน้ำ
แต่เธอเนี่ยไม่กล้าเข้าไปช่วย เพราะถ้าไปช่วยเนี่ยเดี๋ยวพ่อเลี้ยงจะตีน้องหนักขึ้น ส่วนตัวเธอเองเธอไม่เคยถูกทำร้าย ไม่เคยถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายอันนี้เธอบอกอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็สงสารแม่ที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เชื่อว่าแม่เองก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้น้องตายหรอก แต่ก็คงไม่กล้าเข้าไปช่วยเหมือนกัน อันนี้น้องเขายืนยันกับเราว่าอย่างนี้นะครับ
จะเป็นลูกคนละสามีกับน้องคนที่เสียชีวิต
แล้วก็เหมือนกับแม่ไม่กล้าเข้าไปช่วยประมาณอย่างนั้น
คุณผู้ชมก็ถามเยอะเนาะว่าเอ๊ะแล้วแบบเนี้ย
หรือเปล่า มันมีข้อกฎหมายใช่ไหมเรื่องไม่ช่วยเหลืออะไรพวกนี้ เราก็คุยกับตำรวจนะคะเดี๋ยวมาดูทางตำรวจให้ข้อมูลนิดนึง
เพราะว่าได้มีการแถลงผลการจับกลุ่มเลย
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
ก็เปิดเผยพฤติกรรมทั้งหมดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะ

นายวิรัติพ่อเลี้ยงที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ก่อเหตุช่วงเวลาไหนอย่างไรบ้างนะคะ

ตั้งแต่สองทุ่ม สิบเก้าตุลาคม
นายวิรัติทำร้ายทรมานลูกเลี้ยงโดยใช้เท้าเตะ

และรัดคอโยงกับข้างฝา
แล้วทิ้งปล่อยให้ร่วงตกลงมา
ให้ฉี่ใส่ขวดน้ำอัดลมขนาดใหญ่
บังคับให้เด็กกินฉี่ตัวเองให้หมด
แล้วให้ยืนกลางห้องห้ามนอน
คุณผู้ชมคะอันนี้คือละเอียดเลยตำรวจแถลงเลย

นายวิรัติพ่อเลี้ยงคนนี้ตื่นมา
เห็นว่าน้องยืนหลับ
พอน้องยืนหลับปุ๊บเอาเท้าเตะค่ะ
เข้าที่ตัวน้องเตะแรงมาก

นายวิรัติจับตัวน้องให้ลุกขึ้น
บังคับให้ยืนต่อห้ามหลับ
จนตีสี่ข้ามวันวันที่ยี่สิบตุลาคม
นายวิรัติพ่อเลี้ยง เอาเท้าเตะ
และกระทืบน้องแรงมากนะคะ ครับ
ใช้สายไฟตีซ้ำ
จนน้องสลบค่ะ

นายวิรัติอุ้มน้องเข้าไปในห้องน้ำ
เอาน้ำราดเพื่อให้น้องฟื้น

คุณผู้ชมคะแต่แต่เด็กเขาไม่ฟื้นแล้วอะ

อุ้มไปให้ดู คือไม่ได้จะช่วยอะไรตั้งแต่ต้นนะอุ้มไปให้ดู ครับ อ่า
แล้วก็พาไปโรงพยาบาลกัน
ในวิรัติพ่อเลี้ยงรับสารภาพนะคะ
เพราะว่าน้องไม่เชื่อฟังคำสั่งไม่ยอมอ่านหนังสือไม่ยอมทำการบ้าน

ไม่เชื่อฟังคำสั่งไม่ยอมอ่านหนังสือไม่ยอมทำการบ้าน
แล้วดูสิ่งที่ทำอะตั้งแต่สองทุ่มยันตีสี่อะ นี่ค่ะ
ถูกดำเนินคดีสามข้อหานะคะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย
ข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย

ก็ตอนที่นำตัวไปฝากขังเนี่ยนะ
นักข่าวก็พยายามถามนายวิรัติว่าทำไปเพื่ออะไร
คือคำถามนี้นักข่าวถามตั้งแต่ตอนทำแผน

คุณทำไปเพื่ออะไรคุณทำทำไม
คุณทำกับน้องโหดเยี่ยมแบบนี้ได้ยังไง

นักข่าวก็ถามประโยคเดิมคำถามซ้ำแบบนี้แหละ

ไม่ใช่แค่คำรับสารภาพว่าก่อนน้องไม่เชื่อฟัง

เขาอยากรู้ว่าใจคุณคิดอะไร

แต่คุณผู้ชมลองดูนะไม่ตอบ

ตอนนี้ก็ไม่ตอบก็นิ่งไม่ตอบอะไรเลย
หน้านิ่งไม่สบตาไม่ตอบไม่ขอโทษไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ฟังจากพฤติกรรมที่ผู้ต้องหาสารภาพและตำรวจแถลงเนี่ย

คำสั่งไม่ยอมอ่านหนังสือไม่ทำการบ้าน
คือวิรัติเข้าไปอยู่ในคุกในเรือนจำเนี่ย
ผมอยากให้วิรัติเนี่ยเข้าไปแล้วไม่เชื่อฟังเหลือเกินนะ
เข้าไปแล้วไม่เชื่อฟังรุ่นพี่ในนั้น
ไม่ทำตามคำสั่งรุ่นพี่ในนั้น

แต่วิรัตเนี่ยคุณคุณต้องรู้ไว้เลยว่าคุณทำสิ่งที่มันโหดร้ายโหดเยี่ยมเกินมนุษย์เหลือเกินกับเด็กคนหนึ่งอายุแค่แปดขวบอะ

นักข่าวบอกว่านักข่าวพยายามจะให้พ่อเลี้ยงได้กล่าวคำขอโทษ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะบอกว่าเนี่ยสุดท้ายแล้ว
อยากจะพูดอะไรไหมอยากจะพูดอะไรกับเด็กไหมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่พูดอะไรอยากจะขอโทษไหมยังไม่ขอโทษเลย ไม่ขอโทษไม่พูดอะไรเลยอะ
คือคำถามเนี่ยมันตามมาแน่นอนถ้าพฤติกรรมผู้ต้องหาขนาดนี้นะ ในบ้านหลังเนี้ย คือ แหมผมผมไม่อยากพูดถึงน้องอายุสิบหกนะเพราะว่าถือว่ายังเป็นเด็กและเยาวชน
แต่แม่ของเด็กเนี่ยคือคุณไม่ได้ยินจริงเลยเหรอคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกว่าเนี่ยมันตั้งแต่เท่าไหร่อะสองทุ่มสองทุ่มยันข้ามวันอะ
ว่าพฤติกรรมต่างที่คุณทำเด็กไปตั้งแต่ค่ำยันเช้ามืดอะ คุณไม่เคยรู้สึกมาเลยเฮ้ย มันเกินไปแล้วโอ้โหไม่ไหวเลย
เราทำเขาสลบไปแล้วยังปลุกเขาเข้ามาเอาน้ำสาดเขาอีกเอา

พอเถอะเรามันเลวเกินไปแล้วว่ะ
จนเด็กตายใช่ไหมใช่ไหม ก็ ค่ะ

เข้าไปอยู่ในเรือนจำในคุกตอนนี้นะวิรัตินะ
เข้าไปแล้วก็อยากให้วิรัติเนี่ยไม่เชื่อฟัง
แล้วก็ไม่ทำตามคำสั่งของรุ่นพี่ในคุกเหลือเกิน
ไม่มีใครรับได้จริงกับพฤติกรรมของนายวิรัติคนนี้นะคะ

คุณป้าของน้องที่เสียชีวิต บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าความจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอก็เช่าห้องเนี่ยติดอยู่กับห้องของน้องสาว ค่ะ
ทีนี้พอน้องสาวไปคบหาอยู่กินกับนายวิรัติ
เธอเริ่มได้ยินเสียงเด็กร้องจากการถูกตี
แล้วก็เหมือนกับบังคับให้อ่านหนังสือ
แต่คำถามก็คือว่าเธอบอกที่เธอได้ยินเนี่ย
บังคับให้หลานของเธอวัยแปดขวบอ่านหนังสือเนี่ย
ตีสาม ตีสามบังคับให้เด็กตื่นมาอ่านหนังสือ
ก็พยายามเตือนสติน้องสาวบอก
มันชักยังไงแล้วนะผู้ชายคนนี้เลิกไหมนะ
ตีลูกเนี่ยแม้จะคือลูกเลี้ยงอะนะ
แต่มาตีลูกของเธอเนี่ยลูกของน้องสาวเนี่ย
เขาตีลูกเธอเนี่ยแล้วบังคับให้อ่านตอนตีสามมันใช่เหตุผลเหรอ
คือถ้าเด็กจะอ่านหนังสือมันต้องอ่านตอนไหน
แล้วมันต้องตีพอเหมาะพอควรใช่ไหมเด็กไม่อ่านหนังสือ ค่ะ
เธอบอกเนี่ยบอกให้น้องสาวเลิกน้องสาวก็ไม่เลิก
น้องสาวก็ไม่เชื่อ เคยเช่าห้องอยู่ติดกัน
แล้วได้ยินเสียงแล้วไปเตือน น้องสาวไม่เลิกไม่ฟัง
ย้ายหนีเลยฮะแล้วก็มาเช่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยอยู่
เหมือนกับประมาณว่าแหมพี่จะได้ไม่ต้องมาเตือน
ย้ายหนีเลยแล้วเป็นไง ค่ะเกิดเรื่องเลยนะครับ
ส่วนประเด็นที่นายวิรัติ พ่อเลี้ยงของเด็กนะ
คือตามคำสารภาพบอกบังคับให้เด็กดื่มปัสสาวะใช่ไหม
มันมีข่าวบอกว่าหนักถึงขั้นเคยบังคับให้กินอุจจาระตัวเองด้วยเนี่ย
ป้านะคุณป้าของเด็กบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แต่ถ้ามันถึงขั้นนี้จริงเนี่ย
อย่าถึงขั้นอุจจาระเลยเอาแค่ปัสสาวะก็ตามเนี่ย
ลองกินเองบ้างไหมอยากให้นายวิรัติเนี่ยลองกินเองบ้าง
ประเด็นที่หลายคนก็สงสัยว่าอ้าว แล้วพี่สาวของเด็ก อายุสิบหกปี
ทำไมไม่ไปบอกใครให้มาช่วยน้องบ้าง
น้องชายก็ถูกทำร้ายอยู่หลายครั้ง

นายวิรัติเนี่ยอาจจะข่มขู่เด็กเอาไว้ก็ได้
ข่มขู่ลูกเลี้ยงคนโตเอาไว้ก็ได้
มันดึกแล้วเด็กก็ง่วงอะเนอะ

เด็กร้องขึ้นมาพี่ก็ถึงได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา

คือยังให้หลานอ่านอยู่พี่ก็ได้ตะโกนไป

พออีกวันหนึ่งมาพี่ก็ไป ว่าให้น้องบอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
ยิ่งมาเจอเหตุการณ์วันที่บอกว่าหลานตายเนี่ย
รับไม่ได้จริงคือไปเห็นสภาพศพหลานแล้วรับไม่ได้เลย
แต่ที่รู้รู้มาจากพี่สาวของเขาก็คือบอกบังคับให้กินอ้วกตัวเองแค่นั้น
คือที่ได้ยินคือมีแค่บังคับให้กินอ้วก
แต่อุจจาระนี่ป้าไม่เคยได้ยินยังไม่เคยได้ยิน
ป้าก็อยากให้มันโดนเหมือนที่มันบังคับหลานป้า
มันบังคับลูกหลานเราได้มันก็ต้องกินได้
คุณผู้ชมคะและจากข้อมูล ทั้งหมด ทั้งมวลเลย เนี่ยนะคะไม่มีสมาธิที่จะอ่าน
หมายความว่าพ่อเลี้ยงคนนี้ทำร้ายร่างกายน้อง มาเป็นระยะระยะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ครั้งนี้น้องถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะว่าจากข้อมูลแม้กระทั่งตัวแม่เองหรือว่าตัวพี่สาวของน้องเอง
ก็ให้ข้อมูลว่าก็พ่อเลี้ยงก็ทำร้ายน้องแต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยไม่กล้าเข้าไปห้าม
ก็ทำร้ายมาบ่อยเพราะว่ากลัวน้องจะถูกทำร้ายหนักกว่าเดิม
คุณผู้ชมส่งข้อความมาได้เยอะเลยค่ะ
เห็นถึงความรู้สึกของคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆที่ดูข่าวนี้ที่ฟังข่าวนี้อยู่
เราทุกคนรู้สึกไม่ต่างกันค่ะกับพฤติกรรมของพ่อเลี้ยงคนนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะ คนในวงการบันเทิงหลายท่านออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นแม่
คนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เห็นข่าวนี้ไม่มีใครรับได้จริง
คุณแพทย์นับประพาก็มีลูกชายเนอะน้องเรสซิ่งนะก็วัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู
คุณแพทย์เนี่ยโพสต์เลยบอกเห็นข่าวนี้แล้วมันรับไม่ได้อะมันรับไม่ได้จริง
คุณแพทย์บอกว่าเห็นแผลของน้องที่เสียชีวิตคือเห็นในข่าวนะ สุดจะกลั้นเลย
คุณแพทย์ใช้คำว่ามันไม่ใช่การตีแล้วมันคือการทารุณ มันคือการทารุณเด็ก
ยิ่งมารู้ว่าแม่แท้ๆอยู่ในบ้านและปล่อยให้สามีใหม่ทำร้ายลูกเนี่ยโอ้โห
คุณแพทย์บอกว่านึกภาพตามไปเลย ตอนที่เด็กถูกทำร้าย
เด็กแปดขวบอะ เด็กจะทุกข์ทรมานขนาดไหนก่อนที่น้องจะสิ้นใจตายอะค่ะ
ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์คุณแพทย์มานะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูหน่อยนะคะ
เรื่องจริงก็คือตั้งใจว่าจะให้เงินจริงด้วยถ้าเกิดแบบมีคนพาตัวมาได้จริงๆ
พี่ก็ไม่เข้าใจว่าจะรักอะไรขนาดที่สามารถให้เขาทำลายลูกที่เราเบ่งออกมาได้ยังไงก่อนอะ
เข้าใจความรู้สึกแบบการมีผัวใหม่เข้าใจ แต่ว่าแพทก็ไม่ใช่อย่างนี้ แล้วจะมา
แล้วที่แพทดูสัมภาษณ์จะมาอ้างบอกว่ากลัวผัวตี
คุณแพทย์เนี่ยเห็นข่าวแล้วโพสต์ตั้งแต่ตอนที่ผู้ต้องหายังหนียังจับไม่ได้
ถึงขั้นบอกว่าคือถ้าใครเจอตัวเนี่ยมารับรางวัลเลยถ้าจับได้เนี่ยนะฮะ
ว่าล่าตัวมันมาอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือแม่ของเด็กเนี่ยผมเชื่อว่าคือคุณก็ยังอายุไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่ ค่ะ
อนาคตก็อาจจะเจอคนใหม่นะถ้ามีสามีใหม่มีแฟนใหม่เนี่ย
อย่าลืมว่าคุณก็ยังมีลูกก็คือพี่สาวของน้องที่เสียชีวิตอีกคนนึง
อย่าให้เหตุการณ์มันซ้ำรอย ค่ะ นะอย่าให้เหตุการณ์มันซ้ำรอยคือยังไงเนี่ยลูกก็คือเลือดเนื้อของเรา ค่ะ
สามีใหม่ก็ผู้ชายคนนึงคือถ้าไม่ดีเนี่ยแล้วใครเขาเตือนมาก็ต้องฟังบ้างใช่ไหม
ไม่งั้นปล่อยจนเลยเถิดขนาดนี้เนี่ยเอาลูกตายไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยแปดขวบเนี่ยตายไปคนหนึ่งแล้วเนี่ย

แต่ลูกคือลูกในไส้คือคนของเราคือลูกของเราแท้